ปรากฏว่าไปแล้วไม่เจอพ่อโมโห
โมโหแล้วใช้ปืนคุณผู้ชมฮะหวัดเสียวจริง
นะครับรอดมาได้ปฏิหาร

สามนัดปั้งคนหนึ่ง

ใช่ฮะเหตุการณ์นี้นะครับ

ผู้ก่อเหตุคือนายสมัยสมเด็จ

อายุยี่สิบเอ็ดปีชื่อน้องโบตัน
ที่บ้านของนางขวัญล้ำสิริพร

อยู่ในซอยสิบสองถนน
พิพัฒน์มงคลตะบนกุฎป่อง
อำเภอเมืองจังหวัดเลยอยู่ระแวกเดียวกันนั่นแหละครับ
ห่างกันสักบ้านห้าหกหลังได้

แฟนนุ่มของเธอเนี่ยที่นี่นะครับ
แต่ปรากฏว่าไม่เจอลูกสาว

ไทยประดิษฐ์นะจ่อยิงศีรษะนะศีรษะนาย
สิทธิ์สิริพรอายุสามสิบห้าปีหลานชายของเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนั่นแหละหนึ่งนัดแต่กระสุนด้านฮะนะครับแล้วก็บรรจุกระสุนใหม่มาจ่อยิง
น้ายเจสระดาบ่วระภา
อายุยี่สิบสามปีคนนี้เป็นลูกเขยของบ้านนี้
นัดแต่ทั้งหมดด้าน

ท่ามกลางความตกใจของคนในบ้านสิครับ
มีคุณยายอายุเจ็ดสิบเจ็ดอยู่ด้วย
นะฮะน้องผู้หญิงอายุสิบเก้าปีอยู่ด้วยแล้วตั้งคันสี่เดือนด้วยนะครับ
แล้วก็เด็กเล็กอายุขออภัยสี่ขวบด้วย
คนในบ้านช่วยกันแย่งปืนจากในรมฮะผู้ก่อเหตุรุมกระทืบเลยแหละ
รุมกระทืบแล้วกระโดดถีบรถจักรยานยนต์ไม่ให้ขี่หนีด้วย
แต่ในลมวิ่งหนีเข้าป่าไป วิ่งหนีเข้าป่าตำรวจก็เลยเก็บปืนไว้เป็นหลักฐาน
นางขวัญล้ำอายุสี่สิบแปดปีเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
โอ้โหไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับพ่อของน้องโบตันเลยนะ
คนในบ้านก็ไม่เคยรู้เห็นเป็นใจเวลาโบตันมานัดเจอแฟนเธอเนี่ยนะ
เคยบอกว่าไปนัดกันที่อื่นได้ไหมไม่อยากมีปัญหา
เออไปนัดกันที่อื่นได้ไหม เออนี่แหละครับ ไม่เกี่ยวด้วยเลย
แต่ก็มาเกิดเหตุในครั้งนี้เคราะห์ดีนะกระสุนด้าน
ไม่งั้นเธอบอกว่าคนบ้านเธอมีตายมีตายแน่
ล่าสุดครับน้องโบตันลูกสาวพาในรมผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวกับตำรวจสภเมืองเลยแล้ว
หน้าตาซ้ายบวมเพราะว่าอะไรครับ

ผู้ต้องหาเล่าว่าที่ทำไปเพราะว่าเมาแล้วก็ขาดสติ
ไม่รู้เรื่องพอส่างเมานี่แหละ
พอส่างเมาเนี่ยก็ลูกลูกพาไปมอบตัวกับตำรวจหน่อย
คืนนี้หลบหนีไปไปทางไหนครับ

แล้วพี่คือมีเหตุได้ทะเลาะวิวาสอะไรกันไหมที่ที่
ที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ

เราได้รู้ไหมครับว่าเกิดทำทำอะไรลงไปบ้าง
เพราะสาเหตุเมาอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ

เพราะเมาเนี่ยนะ ถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะครับ
แล้วพกพาปืนเครื่องกระสุนปืนไปในที่สาธารณะ
ส่งฝากขังศาลจังหวัดเลยวันพรุ่งนี้ครับแล้วก็จะต้องถูกดำเนินคดีต่อไป
ส่วนนายเจษดาอายุยี่สิบสามปีลูกเขยแล้วก็เป็นผู้เสียหายเล่าบอกว่า
โอ้โหพี่ที่ผมรอดชีวิตมาได้เนี่ยผมเชื่อเลยนะ
ผมพกพระพุทธศิลามงคลมิ่งเมืองนี่ฮะรูปนี้ครับ
สองนัดใช่ไหมลูก นะฮะองค์นี้องค์นี้เนี่ยฮะสองนัดนะครับ
นี่หรือหลวงพ่อหินนะเขาเรียกหลวงพ่อหินรุ่นสมปรารถนามหาเศรษฐีนะฮะ
องค์นี้ครับของวัดศรีสุธาวาสจังหวัดเลย แคล้วคลาดปลอดภัยมาได้
โอ้โหดีใจนะนะครับที่ผู้ต้องหามอบตัวแล้วเพราะอะไรอะ
โอ้โหเขากลัวสิถ้ายังจับไม่ได้หรือไม่มอบตัวก็มอบตัว
เดี๋ยวจะมายิงคราวนี้กระสุนมันจะไม่ด้านนะครับ ค่ะ
โอ้โหแต่ต้องบอกโชคดีจริงนะคะ
นัดกระสุนด้านหมดเลยแล้วยิงระยะใกล้ไม่พลาดเลย